หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ด้วยนะครับ เออ หิวแล้ว

ไปกินเนี่ยฮะหมูปลาร้าโคตรแซ่บ
อันนี้ไม่ได้มาพูดจาหยาบคายนะ
ชื่อร้านเขานะเขาบอกว่าแซ่บมาก
อยู่แถวไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงสบัดรอบกรุง
กินใช่ไหม เอาชื่อร้านไปก่อน สุด
ร้านหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่
อยู่แถวเขตปฐุมวันกรุงเทพ

แค่พิมพ์ชื่อนี้ลงไปในกูเกิลก็ได้
เดี๋ยวมันขึ้นเลยเผลอคุณสั่งออนลงออนไลน์

เขาบอกว่าดีทั้งเนื้อทั้งหมูนะ

ไม้ละสิบห้าบาทส่วนเนื้อล้วนมันล้วนเนื้อติดมันก็ขายที่ยี่สิบบาทคุณไปเลือกเอาละกันคุณชอบแบบไหนแต่ถ้า เป็นผมนะผมชอบ ค่ะ

ตบท้ายด้วยผักนะพริกมะเขือม่วงแตงกวากะหล่ำปีอื้อหือ

ใครอยากไปลองความอร่อยที่ไม่เหมือนใครเขาว่าอย่างนั้นว่าไม่เหมือนใครจริง

คุณ ก็กดตามไปไงเสียงเวลากดมันจะประมาณนี้
ถ้าอ่านมันยาวมีทั้งสองเบอร์
คุณผู้ชมเอามือถือมาถ่ายรูปเก็บไว้เลยครับ
หมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่
แค่เพียงข้อหมูปลาร้าผมว่ามันขึ้นแล้ว

ตรงไหนใกล้บ้านเราลอง ไปดูนะคะ ใช่แล้วล่ะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ